หลังจากขบวนเท่าอัฐิของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธเดินทางถึงหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงสถานีเรือหนองคายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการเริ่มพิธีลอยอังคารนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณพลอยสจีฤทธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายค่ะ

ขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่บนเรือนะคะ
ซึ่งเป็นเรือที่ร่วมขบวนค่ะลอยอังคารนะคะ
อัฐิพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
ในริมแม่น้ำโขงค่ะจังหวัดหนองคายค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะได้มีการนำขบวนค่ะ
ออกจากชาปนสถานชั่วคราวจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยมาถึงที่บริเวณสถานีเรือแห่งนี้นะคะ
เวลาประมาณเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ได้มีการ ขอขมานะคะ

ก่อนที่จะมีการนำนะคะลงเรือไปค่ะ
และขณะนี้นะคะเรือค่ะก็ได้ล่องมาแล้วนะคะ

โดยจะมุ่งหน้านะคะไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนที่อยู่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวนั้นนะคะ
ได้กราบขอขมานะคะ
กราบลาหลวงพ่อคูณนะคะเป็นครั้งสุด
ก่อนที่จะมีการวกหัวกลับมานะคะ
ยังบริเวณพระธาตุกลางน้ำค่ะ
แล้วก็จะมีการวนสามรอบนะคะตามกำหนดการค่ะ
โดยเรือที่คุณผู้ชม นะคะ
เป็นเรือลาดตะเวนหนึ่งหกเก้าค่ะ
ซึ่งเป็นเรือนะคะที่ใช้เป็นที่ตั้งของเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้มีการนำผ้าขาวค่ะ
มาประดับตกแต่งตัวเรือนะคะ
โดยมีเครื่องไทยธรรมทั้งหมดค่ะ

หากมีบรรยากาศเข้ามาอีกครั้งเราจะติดตามให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ